อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็เป็นนุ่มป่วยจิตเนี่ยนะคะที่มีอาการคือดื่มมาแล้วก็เมาแล้วก็คุ้มคลั่งเอามีดมาถืออย่างเดียวไม่พอนะคุณผู้ชมจุดไฟเผาบ้านด้วยค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้นะทั้งแม่ทั้งผู้ใหญ่บ้านพยายามจะเกลี้ยกล่อมแล้วแต่ก็เกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จสุดท้ายคุณรู้ไหมว่าวิธีการที่เขาจัดการกับผู้ชายคนนี้เป็นยังไงอะเดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะ

แล้วก็ตำรวจตัดสินใจเข้าไปชาร์จตัว
เพราะว่าก่อนหน้านี้นายสมชายเขาไปดื่มไงไปดื่มเหล้ายาดองมา
แล้วเขาอยู่ในบ้านอยู่คนเดียวจู่ก็คุ้มคลั่งโวยวายมา
แล้วเดินไปจุดไฟเผากระท่อมที่มุงด้วยย่าคาหลังบ้านเนี่ย
จนไฟไหม้เสียหายหมดเลยนี่คุณผู้ชมดูเห็นไหม
ยังมีไฟติดอยู่เลยอะค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะ
นายสมชายเขาเดินกลับมาที่บ้านก็หยิบมีดทำครัว
ยาวประมาณสิบนิ้วถือเอาไว้
แล้วก็นั่งดื่มยาดองต่อใต้ถุนบ้านตะโกนด่าพี่น้องตะโกนด่าญาติ
แม่ของนายสมชายต้องมาเกลี้ยกล่อมลูก
ใจเย็นลูกแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
ทีนี้เอายังไงดีล่ะแม่ก็คุยกับญาติญาติ
ก็ไปเรียกผู้ใหญ่บ้านมาให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยมาพูดคุยหน่อย
ผู้ใหญ่ก็ทำทีพยายามจะเข้าไปนั่งพูดคุย

พยายามนานอยู่สองชั่วโมงกว่า
คอยพูดปลอบใจให้สงบสติอารมณ์

เพราะว่านายสมชายพูดแต่จะฆ่าตัวตายจะฆ่าตัวตาย
ถ้าเกิดใครเข้ามานะจะทำร้าย

ทีนี้นายสมชายเขาถือมีดแล้วเดินหากลุ่มเจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมจังหวะนั้นเจ้าหน้าที่เองก็ตกใจก็ตั้งรับนะ
แล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็ต้องถอยหลังมาก่อน
แต่พอตำรวจเขาสบโอกาสเท่านั้นแหละ

เข้าไปบุกชาร์จจับกลุ่มตัวไว้ได้
ทีนี้พอจับตัวนายสมชายได้เขาตั้งสติได้เนี่ย
เขาก็ยอมนะขอโทษตำรวจ

แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องคุมตัวนายสมชาย
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
ต้องรักษาอาการป่วยทางจิตต่อไปด้วยนะคะ